คุณผู้ชมครับวันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ
มีเรื่องราวที่ทำให้ท่านนายกรัฐมนตรี

รวมทั้งไปตะโกนถามหนึ่งคำถาม

มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสออย่างยิ่งใหญ่
พร้อมนโยบายใหม่ แปด ข้อในการนำพาประเทศแก้ไขปัญหาปากท้อง
ติดตามทั้งหมดพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
เหยียบถึงถิ่นทั้งทีมีหรือจะไม่จัดให้
แล้วลุงตู่ก็โดนลูบคมจนได้
นอกจากจะมีกองเชียร์ เอฟ ซี มาคอยให้กำลังใจแล้ว
สาวเมืองพิจิตรลูกหลานตะเภาแก้วตะเภาทอง

ฝ่าแนวป้องกันอันหนาแน่นเข้ามายื่นสวยดอกหรือกรวยใส่ดอกไม้แห้ง
ที่หมายถึงความเหี่ยวเฉาให้กับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ขึ้นมาตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับคำถามเสียงดังฟังชัดว่า

งานนี้ทำเอาลุงตู่และทีมงานถึงกับสตันไปชั่วขณะ
ก่อนจะตอบว่าให้รอฟังก็แล้วกัน
วันดีมรัฐด้วงผู้ที่บุกเดี่ยวเอากลวยดอกไม้แห้งไปให้ลุงตู่บอกว่า
ที่ทำเช่นนี้เพราะต้องการให้นายกรัฐมนตรีรับรู้ถึงความเหี่ยวเฉาของประเทศ
ฝากฝั่งเพื่อไทยได้เลิกเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอสี่ร้อยคนเต็มรูปแบบ
โดยมีไฮไลท์อยู่ที่การเปิดแปดนโยบายสำคัญ
โดยเฉพาะนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศ
พรรคเพื่อไทย จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน สร้างกระเป๋าเงิน
ดิจิทัลหรือ ดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อการกระตุ้น
เศรษฐกิจ คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป จะได้รับเหรียญดิจิทัลเข้าไปใน
กระเป๋าเงิน ส่วนตัวเลขขออุบไว้ก่อน
นะครับเหรียญดิจิทัลสามารถนำไปจับจ่าย
ใช้สอย ซื้ออาหารของใช้ประจำวัน อุปกรณ์ทางการเกษตรที่จำเป็น จากร้านค้าที่อยู่ในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามบัตรประชาชน สอง
สถานที่สองสถานการณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
ฝ่ายหนึ่งลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ใช้ความได้เปรียบที่ยังมีอำนาจรัฐอยู่ในมือเก็บคะแนนไปเรื่อย
ขณะที่อีกฝ่ายเน้นใช้นโยบายใหม่และใหญ่ซื้อใจประชาชน
แต่ศึกนี้ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว
เมื่อการแข่งขันยังไม่จบก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน